พูดถึงเรื่องหวยแล้วเรามาต่อเนื่องกันที่สีสันไทยรัฐเจาะประเด็นนะครับ
วันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหวยก็ได้นะครับ

แต่ว่าชาวบ้านทางภาคใต้เชื่อว่าการที่งูเข้าบ้าน

เป็นการนำโชคนำลาบมาให้นะครับ
ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ อาสาสมัครมูลนิธิไต้เต็กตึง รับแจ้งจากนายจรัสพรหมชาติ เจ้าของบ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่สี่ ตำบลลำนาว อำเภอบางชัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ว่ามีงูจงอางขนาดใหญ่ ซุกอยู่ใต้ท้องรถกระบะ
จึงระดมกำลังเข้าช่วยเหลือ หลังยื้อยุดฉุดกระชากกันนานกว่า สามสิบ นาที
ชัยชนะตกเป็นของกู้ภัย
เมื่อนำงูไปวัดและชั่งน้ำหนักพบว่า
ยาวสี่เมตรหนักเก้ากิโลกรัม

ขณะที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิกระบีพิทักษ์ประชา
กำลังช่วยกันจับงูจงอางขนาดใหญ่
ที่ซ่อนตัวอยู่ในกระโปรงรถกระบะ
โตโยต้าสีเขียวทะเบียนกไก่จอจาน
กู้ภัยต้องใช้เชือกของคอเพื่อดึงงูออก

ร้อนถึงพี่บังเดชต้องโชว์ทักษะเฉพาะตัว
ใช้มือเปล่าจับหางแล้วเวียงงูออกมา
ท่ามกลางสายตาของพี่น้องประชาชน
ที่ติดตามอย่างใกล้ชิด
ก่อนจะไม่ลืมขอดูทะเบียนรถและเลขที่บ้าน
เพราะหลายคนเชื่อว่างูจงอางมาให้โชคลาภ
ปิดท้ายด้วยงูเผือกไม่ทราบชนิด
ที่กู้ภัยข่าวภาพกำแพงเพชร
จับได้จากสถานีขนส่งผู้โดยสาร
งูตัวนี้มีลักษณะพิเศษคือ
สีขาวนวลทั้งตัว
ดวงตาและลิ้นสีชมพู
ไม่ดุร้ายและเป็นมิตรกับทุกคน
ปกติแล้วเมื่อจับงูได้
กู้ภัยจะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่งูตัวนี้เจ้าหน้าที่ขออายัดไว้ก่อน
และเมื่อความทราบถึงผู้นิยมตัวเลข
ตอนนี้ได้ข่าวว่ากำลังรวบรวมมวลชน
ก่อนจะมาขอเยี่ยมชมงูเป็นหมู่คณะ
พร้อมอุปกรณ์ สองสาม อย่างอันประกอบด้วย
ดอกไม้ ธูปเทียน และแป้งฝุ่น จะเจองูที่ไหนเจออย่างไรเจองูอะไรก็แล้วแต่นะครับยังไงเรียกเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนนะครับอย่าจับเองนะครับอันตราย